เพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังเข่าแล้วก็ต้นคอในช่วงสามสัปดาห์ก่อนขึ้นชก
ทำให้ต้องเข้าออกโรงพยาบาลแล้วก็ฟิตซ้อมได้ไม่เต็มที่ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าไฟล์ท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกกับศรีสะเกษจะเป็นไฟล์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต
พร้อมกับมั่นใจว่าจะสามารถชนะน็อกแชมป์โลกชาวไทยได้ด้วยค่ะ
ซึ่งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสดวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ มีเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด สอง ช่วงเวลานะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หนึ่ง ช่วง และ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีอีก หนึ่ง ช่วงค่ะ